เมื่อวานี้โอ้โหหลายคนโพสต์เฟซบุ๊ก
ปิดตำนานนักเล่านิทานธรรมะเรื่องกฎแห่งกรรมอาจารย์ยอดครับ
อาจารยอดจากไปในวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี

ผมเชื่อว่าถ้าได้ยินเสียงนะคุ้นหูครับ
นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน
ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ
มาเริ่มก็ด้วยเรื่องที่
คนที่คุ้นนั่งอยู่ข้างผมเนี่ยฮะ
ปุ้ยฟังทุกคืนก่อนนอน

อาจารย์ยอดจะเล่าเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมนิทานเกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับความเชื่อ
แต่ สุดท้ายแล้วก็จะสรุป จบเรื่อง ของ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรแบบนี้ สวัสดีครับท่านผู้ ฟังที่เคารพ นี่คือรายการ เรื่องเล่า ชาวบ้าน ของผมยอด

น้ำเสียงและ ลีลาการเล่า ของอาจารย์ยอดที่มักจะเริ่ม ต้น ด้วยคำ ว่า มาเริ่มกันด้วยเรื่องที่ลุง แว่นแกเล่าให้ ฟัง
นัตถิกำมัง สมะ พลังแรง ใด ในโลก เสมอด้วย แรงกรรมไม่มี แกบอกว่ากบนี่มันเป็นสัตว์ครึ่งบก ครึ่ง น้ำเป็นสัตว์ที่น่า รักน่า สงสาร
เป็นประโยคทักทายเริ่มรายการที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ครับ
อาจารย์ยอดหรือนายปรีชาเรืองเดชนักเล่านิทานธรรมะบาปบุญคุณโทษ
ท่านผ่านตัวเองจากนักภาคหนังนะฮะมาจัดรายการวิทยุ
จนช่องของอาจารย์นะครับโอ้โหมีผู้ติดตาม ห้าล้านห้าแสนสามหมื่นคนนะครับ
คุณผู้ชมฮะ โอ้โห อาจารย์ยอดพื้นเพท่านเป็นชาวสมุทรสงครามครับ โอ้โห แฟนคลับเยอะมาก
เริ่มทำงานกับเปี๊ยกโปสเตอร์ไปเป็นผู้ช่วยเขียนโปสเตอร์หนังฮะ
แล้วก็หันไปภาคหนังใช้ชื่อว่ายอดกมล ภาคหนังมากว่า ยี่สิบ ปี
จากนั้นเข้าสู่วงการนะครับวิทยุเล่าเรื่องบาปบุญคุณโทษอีกกว่า สามสิบ ปี
อาจารย์ยอดเสียชีวิตอย่างสงบครับด้วยอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี วันนี้นะครับ
ใครที่อยากจะไปแสดงความเสียใจนะครับ
จะมีพิธีรดน้ำศพ เวลาสี่โมงเย็น ที่วัดป่าประดู่พระอารามหลวง
ที่จังหวัดระยองนะครับ คนในวงการบันเทิงอย่างพี่ตั๊กสิริพรนะครับ
โพสต์คลิปที่เคยแสดงละครแรงกรรมเรื่องเล่าชาวบ้านของอาจารย์ยอด
แสดงความอาลัยขอให้อาจารย์ยอดไปสู่สุขติครับ
ไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอาจารย์ยอดมาณที่นี้ครับ
ทุกคืนก่อนนอนเลยต้องฟังเสียงอาจารยอด
นัทธิกำลังสมัครพลังใช่ไหม ใช่ฮะ